คุณผู้ชมฮะไปดูปฏิบัติการไล่ล่าสุดดุเดือดกลางทะเลอ่าวไทย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ประมงพุ่งชนเรือประมงพื้นบ้านของชาวบ้าน
ที่ออกลากอวนคราดหอยแครงอย่างผิดกฎหมาย
ขับเรือชนกันกลางทะเลแบบนี้มีภาพเหตุระทึกให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย
ครับ
โอ้โหเหตุไล่ล่ากลางทะเลเลยนะคุณนะ
ปกติเราเห็นเจ้าหน้าที่ไล่ล่ากันทางบก

ทีนี้นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ออกไล่ล่าชนเรือประมงพื้นบ้าน
ของชาวบ้านที่ออกลากอวนคราดหอยแครงอย่างผิดกฎหมายนะครับ
โดยเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบ
รามการประมงทางทะเลอ่างศิลาชนบุรี
ขับเรือไล่ล่าจับเรือประมงพื้นบ้านของชาวบ้านคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี
ที่ออกทำการประมงอย่างผิดกฎหมายกลางทะเลอ่าวไทยนะครับ
ปฏิบัติการไล่ล่านี้ก็ดุเดือดเหลือเกินอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนะฮะ
ไล่บี้พุ่งชนกันจนเรือแตกครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านต่างฝ่ายต่างมีคนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
มีรายงานด้วยนะครับว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ถืออาวุธปืนด้วย
หลังเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบ
ปรามการประมงทางทะเลอ่างศิลา
ได้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชนบุรีนะครับ

ถูกเรือชาวประมงพื้นบ้านพุ่งชน
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเรือเจ้าหน้าที่เสียหาย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาและออกหมายจับชาวบ้าน

ทำให้เสียทรัพย์และความผิดพรบประมงกรณีการลากอวนคราดหอย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สนใจเรื่องนี้นะ
ลงพื้นที่ไปสอบถามกับชาวบ้าน
ที่หมู่บ้านประมงพื้นบ้านตำบลคลองตำรุ
ซึ่งก็มีชาวบ้านนำคลิปนี้มาให้เราดู
เป็นคลิปขณะที่ชาวประมงช่วยกันลากเรือ
โดนชนเสียหายกลับเข้าฝั่งนะครับ

โดยนางสาวนัทมนต์รวงพึ่งชาวบ้านคลองตำรุ

เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเธอออกเรือไปกับพ่อ
พอพ่อเห็นเจ้าหน้าที่ประมงขับเรือเข้ามา

แต่เจ้าหน้าที่ตามไล่ล่า
ทำอย่างกับพ่อของเธอเป็นผู้ร้ายนั่นแหละ
จนเรือของเธอนี่แหละถูกเจ้าหน้าที่ชนต่างหาก

เธอก็โดนเรือกระแทกเข้าที่ชายโครงขวา

เพราะกลัวไปแล้วเดี๋ยวจะโดนเจ้าหน้าที่จับนะฮะ

ชาวบ้านที่นี่คือมีอาชีพทำประมงมา

หมู่บ้านนี้มีชาวบ้านอาศัยอยู่ สี่ร้อย คน
ถ้าไม่ให้ทำประมงแล้วจะทำอะไรกิน

แล้วก็นายกรัฐมนตรีเข้ามาช่วยเหลือ
แก้ไขปัญหากับชาวบ้านให้มีช่องทางทำมาหากินได้
แล้วก็ไม่ให้ถูกไล่ล่าจนเกือบตายกันอย่างนี้นะฮะ
เช้าวันนี้เองนะครับประมาณสักเก้าโมงเช้า
ร้อยเอกจองชัยวงสายทอง
เป็นสสชนบุรีภักดิ์พลังประชารัฐนะฮะ
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านชาวประมง
หมู่ที่หกตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีแห่งนี้
พูดคุยกับชาวบ้านก็สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางสสเองก็รับปากจะหาทางไกล่เกลี่ย
กับคู่กรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมประมง
ยืนยันว่าจะนำความเดือดร้อนของชาวบ้านเข้าสู่ที่ประชุม

รวมถึงเรื่องของกฎหมายบางข้อให้สอดคล้องกับที่ชาวประมง
ประมงมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายกว่าร้อยปี
นี่เราอ่านข่าวเรื่องของชาวประมงมา

เรื่องของพื้นที่ในการทำมาหากิน
ในการออกคราดหอยออกหาของทะเลเนี่ย
มันกลายเป็นประเด็นเรื่องข้อกฎหมาย
ทีนี้ตัวสอสอเองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยเสนอรัฐบาลต่อนะครับ
ก็อย่างไรก็ตามสสชนบุรีรายนี้
ก็จะเดินทางไปที่ประมงจังหวัดชมบุรีด้วย
จะไปพูดคุยเจรจากับเจ้าหน้าที่ประมง
ในเรื่องของคดีที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
อยากให้มีทางออกที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
เบื้องต้นตำรวจจะเรียกกลุ่มชาวบ้านมาสอบสวน
แล้วก็จะนัดเจรจากลายเกลี่ยกับเจ้าหน้าที่ประมง
วันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก มกราคมที่ประมงจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ